ที่จังหวัดศรีสะเกดมีชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคน
เขาลุกฮือขึ้นมาเพื่อปิดถนนกลางหมู่บ้านประท้วงกดดันขอให้ตำรวจเนี่ย
เข้ามาจับกลุ่มชายสูงวัยอายุสักประมาณหกสิบปีเพราะว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมกลาง
ข่มขู่ชาวบ้านน่ากลัวมากมีอาวุธที่ชาวบ้านบอกว่าคล้ายกับอาวุธสงคราม
และเขาชอบมีพฤติกรรมที่ไม่พอใจใครจะเผาขยะจุดเตาถ่านทำกับข้าว
เขาบอกเหม็นควันถ้าใครไม่ฟังเดี๋ยวยิงกรอกปากค่ะ
โอ้บรรทัดนี่เจ้าเห็นเราเป็นเป็นเป็นยังไง ปืนยาวมีลูกซองซองกล่อง โอ้ปืนยาวบ่ ปืนยาวกล่องกล่องซอง โอเค ปืนยาว โอ้คุณป้าแกอธิบายลักษณะปืนนะ ปืนยาวมีสองกล้องด้วย ใช่
ค่ะแล้วคือชาวบ้านเขาก็ต้องมารวมตัวกันแบบนี้เพราะว่าอดทนมาหลายปีมาก
ครับ ตัวผู้ชายวัยหกสิบปีคนนี้ค่ะมีพฤติกรรมที่แบบโอ้โหระรานคนนั่นคนนี้ไปทั่ว
ทราบชื่อคือนายพฤษนะคะเป็นคนในชุมชนนั่นแหละ
พฤติกรรมกลางมากเลยชอบเดินถือปืนยาวชาวบ้านบอกว่าคล้ายกับอาวุธสงคราม
มาข่มขู่ชาวบ้านเป็นประจำและเขาอะชอบไม่พอใจคือ
จะไม่พอใจใครที่แบบเผาขยะ เผาเศษไม้ เผาใบไม้ หรือแม้แต่จุดเตาถ่านทำอาหาร
คือจะกินหมูกระทะก็คงไม่ได้นะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน
คงแบบเหม็นควันแล้วก็ไม่พอใจอะค่ะคมขู่จะถึงขั้นแบบเอาชีวิตคนในชุมชนเลยอะนะคะ
ทำให้ชาวบ้านทั้งหมดในพื้นที่บ้านดอนจันทร์ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
เขาไม่พอใจลุกขึ้นมารวมตัวกันขอให้ตำรวจในพื้นที่สภ.เมืองศรีสะเกษเนี่ย
เข้าจับกลุ่มตัวหน่อยแล้วกันเพราะว่าเขาอดทนมานานเหลือเกิน
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปโอ้โหดุเดือดพอสมควรเนาะ
ชุมชนเขาก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยอะนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านดอนจันทร์ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าเดิมทีไอ้ตัวคนหนุ่มคลั่งเนี่ย
ก็คือนายพฤษเนี่ยเป็นคนที่แบบพักอาศัยอยู่ในตัวเมือง
แต่ก็จะชอบกลับมาที่หมู่บ้านนี้เป็นประจำนะมาพักไปไปมามา
แล้วก็มาเจอชาวบ้านนะคะในชุมชนนี่แหละชาวบ้านเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติไม่ว่า
จะเป็นการจุดไฟทำกับข้าวหุงข้าวเผาขยะหรืออะไรต่างๆแต่นายพจน์เกิดไม่พอใจ
คือเห็นควันแค่นี้เขาก็ไม่พอใจแล้วอะบอกว่าเหม็นแล้วก็จะเดินถืออาวุธปืนสั้นบ้าง
ถือมีดยาวบ้างข่มขู่ชาวบ้านไปทั่วแล้วก็บอกชาวบ้านว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ฟัง
ไม่เชื่อเขานะเดี๋ยวจะยิงกรอกปากทุกคน ขู่จะเอาชีวิตเพราะว่าเหม็นควันพี่ก๊อฟ
สาเหตุมันก็เนอะ อืมชาวบ้านเขาก็เลยทนไม่ไหวค่ะ
เพราะว่ากลัวจะเกิดอันตรายแล้วก็กลัวโดนยิงตายอะพูดง่าย ครับ
ทีนี้ล่าสุดตำรวจสภเมืองศรีสะเกษนะคะก็ได้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่นี่แหละ
แล้วก็ขอให้ชาวบ้านใจเย็นก่อนก็รู้ว่ากลัวนายพจน์กันนะคะ
แต่ล่าสุดเนี่ยก็คือตำรวจบอกว่าตัวนายพจน์เองตอนนี้เดินทางมารายงานตัวที่โรงพักเรียบร้อยแล้ว
อืม แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนอาวุธปืนหรืออะไรต่างก็คงจะมีการแจ้งข้อหาว่ากันไปด้วยนะคะ
คงต้องควบคุมตัวไปเพื่อความปลอดภัย จริงอยากฟังจากปากคุณพศเหมือนกันนะฮะว่า
มันใช่เหตุผลแค่เรื่องของ ควันไฟต่างหรือเปล่า
หรือมีเรื่องอื่นที่กระทบกระทั่งกันมาก่อนหน้านี้หรือไม่ ใช่ค่ะ
ให้คุณพศเขาชี้แจงออกมาได้นะครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะ